บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวี

ช้างศึกกับทางไวไฟนะครับ

โอ้โห ดอกเนี้ยเล่นงานเอาซะแม่

สี่นี่ซี่โครงหักในเลยครับ
พลังโจมตี เก้า ความเร็ว เจ็ด และความแม่นยำ แปด ครับ
มุมน้ำเงินศอกอำมหิต รายนี้เนี่ยร้ายกาจเหลือเกินนะครับ ดูจังหวะงัดขวาดอกนี้ครับ
โอ้โห เล่นงานมวยกำปั้นหนักอย่างขุนศึกนี่หงายท้อง ประเดิมสีเสื้อใหม่ใช้ไรเหลือเกินครับ
ไวไฟอาวุธอันตรายก็คือศอกพลังโจมตีเก้าความเร็วเจ็ดและความแม่นยำเนี่ยแปดครับ
ก็คิดนะครับว่าชนะสักสามสี่ฮะสามสี่ไฟต์ครับ อยากจะชนะสามสี่ไฟต์เพื่อ ค่าตัวถึงเงินหนึ่งแสนครับ
เอ่อเกียรตินิคมเนี่ย เป็นมวยครบเครื่องอาวุธครบเครื่องก็จริงแต่ลูกหนักลูกอะไร ไม่ไม่ไม่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ไม่อยู่ห่างครับ จะเดินให้ชิดๆที่สุดครับผม เพื่อสกัดไม่ให้เขาออกอาวุธลูกยาว
เข้ามาจับวงในก็ มีขวางมี โต้เข่าหนักๆมีศอกเสริมครับผม
มวยอย่างนั้นมันไม่มีอะไรครับตั้งแขนบล็อกไว้ให้ไม่ให้ขึ้นคออย่างเดียวก็ไม่มีอะไรครับมวยอย่างนี้ มวยครับมวย
มวยทางเดียวอะครับมวยเขามวยทางเดียว มีโอกาสครับ มีที่เด็ดให้ให้ดูครับวันนี้
ต้นจับตาดูศอกของไวไฟไปปลายนี่ค่ะวงในของช้างศึกน่ากลัวใช่เล่นนะครับ
แม้ว่าคู่นี้จะเป็นดาบี้แมทจังหวัดบุรีรำคนบ้านเดียวกัน
แต่เชื่อว่าบนเวทีไม่มีคำว่าปรานีแน่นอนพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์
คุณว่าใครช้างศึกหรือไวไฟ แล้วเจอกันเสาร์นี้ศึกยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีอะไรครับ